ครับ พี่ครับ

อ่า

ขอโทษไหม ขอ

ครับผม จะสู้ตามกระบวนการตามกฎหมายต่อ